พ่อแท้ข่มขืนลูกสาวแท้ของตนเอง
ลูกสาวเป็นสาวเลยครับวัยสิบเจ็ดปี

แล้วล่าสุดไปขอจะมีอะไรกับลูกอีก
บอกแม่กับยายหนูไม่ไหวแล้ว

ล่าสุดจับพ่อคนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว

พ่อตอบว่าขาดสติ

ขาดสติบ้าอะไรคะสองปีแล้วขาดสติ

ผมว่าคำนี้มันแก้ตัวไม่น่าจะขึ้นนะ
สพสตึกจังหวัดบุรีรำจับตัวผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุ

คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะพ่อไปข่มขืนลูกสาวแท้ของตนเอง
คือแม่อายุสามสิบเก้าและพาลูกสาววัยสิบเจ็ดไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าถูกพ่อแท้อายุสี่สิบสองข่มขืนมาเมื่อสองปีก่อน
ขณะที่ผู้เป็นพ่อขับรถกระบะพาลูกสาวกลับจากการทำธุระ
แต่ระหว่างทางทางกลับบ้านไม่กลับบ้านพาลูกสาวไปเปิดห้องที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วบังคับให้ลูกสาวลงจากรถแล้วดึงตัวไปในห้องพักคุณผู้ชม
แล้วก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนลูกสาวของตนเองจนพ่อเนี่ยสำเร็จความไคร่
แล้วพ่อก็บอกว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครนะเดี๋ยวจะฆ่าเลยนะ
ก็เลยไปบอกแม่ไปบอกยายพาไปแจ้งความหน่อยหนูไม่ไหวแล้วถูกพ่อข่มขืน
ตำรวจก็ตามหาตัวกันสุดท้ายเนี่ยไปเจอตัวพ่อรายนี้
ระหว่างขับรถกลับบ้านที่หนองคายนะฮะแล้วก็ไปเอาสิ่งของมาให้ภรรยาที่บ้าน
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่ได้แสดงอาการขัดขืนนะ
สารภาพเขาทำจริงเขาข่มขืนลูกสาวของตนเองจริง
อ้างทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเขายับยั้งไม่ได้คิด
อะไรนะฮะไปดูกันหน่อยฮะไปฟังเสียงของของพ่อ
คนนี้กันหน่อย ขอโทษแม่ยายกับพ่อตาด้วยครับ ที่ได้กระทำไป
ด้วยการขาดสติยั้งคิดครับ ถ้าใครคิดอยาก จะอยู่ชีวิตอย่าง
สันติภาพอยู่ข้างนอก ก็อย่าได้ ทำแบบเราครับ
ก็อยากจะขออยู่แต่คงไม่มีโอกาสแล้วครับ อืมนะฮะก็มา
สำนึกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ นะครับอะขณะที่อ่า ค่ะ
ถามภรรยาหน่อยแม่ของน้องที่เสียหายก็บอกว่าอโหสิกรรมให้แล้วกัน
อโหสิกรรมให้กับสามีแต่เรื่องของคดีต้องเป็นไปตามกระบวนการของ
กฎหมายนะไม่ได้ไม่สามารถจะยอมความอะไรกันได้ในฐานะที่ตัวเธอ
เป็นแม่เธอเสียใจมาก
แล้วรู้สึกผิดกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับลูกของเธอมาก
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครก็คือพ่อ

แต่มารู้ว่าสามีไปทำแบบนี้ไม่มีใครรับได้หรอก

เพราะเขาคงไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่พ่ออีกแล้วนะครับ
นี่ฮะตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาคือการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีครับขณะที่เกิดเหตุเพราะเด็กตอนนั้นอายุสิบสี่นะคุณผู้ชมนะฮะสองกระทำชำเราผู้อื่นโดยผู้ถูกกระทำนั้นเป็นผู้สืบสันดานของตนก็คือลูกสาวโดยใช้กำลังประทุษร้าย สามกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปีและสี่กระทำความรุน
ในครอบครัวโดนไปสี่กระทงด้วยกันนะครับ
เบื้องต้นก็คัดค้านการประกันตัว

แน่นอนก็ไม่สามารถทำหน้าที่พ่อต่อไปได้

เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัว